ท่านมงคลกิจสุขสินธารานนท์ครับ

เพราะความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ผมมีความสงสัยว่าเพลงชาติไทยในปัจจุบัน
ตั้งแต่สมัยจอมพลปพิบูลสงคราม สองสี่เจ็ดห้า ได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมา
โดยเนื้อหาจริงๆแล้วเนี่ยมิได้เอ่ยถึงพระมหากษัตริย์
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐผัดไทยของไทยทุกส่วน
ซึ่งในเนื้อหาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เลย
ซึ่งที่ผ่านมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งเสียกรุงไป

ก็เป็นคนเป็นผู้ที่ทรงกรอบกู้เอกราชมาครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่สองก็คือวันนี้เมื่อ สองร้อยห้าสิบสอง ปีที่แล้ว
สมเด็จพระเจ้าตากสินก็เป็นคนกู้กรุงศรีอยุธยามาครั้งที่สอง

ถ้าไม่มีรัชกาลที่ห้าเราก็จะต้องตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตก

เนื้อหาของเพลงชาติในปัจจุบันตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
ไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เลย
ไม่เหมือนกับประเทศอังกฤษที่มีเพลงที่เกี่ยวข้องกับควีนของเขา

ซึ่งบทดังกล่าวไม่มีเนื้อหาใจความที่เคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
เพราะคนแต่งในสมัยนั้นคือพวกคณะราษฎรเดิม
ฉะนั้นกับผมจึงขอเสนอยกเลิกเพลงชาติไทยปัจจุบันที่แต่งในสมัยคณะราษฎร
แล้วปรับปรุงแก้ไขใหม่ให้เป็นปัจจุบัน
แล้วในช่วงที่ยังไม่มีเพลงชาติไทยปัจจุบัน
ผมจึงขอเสนอให้ใช้เพลงความฝันอันสูงสุด
ซึ่งเป็นบทพระราชนิพลของในหลวงรัชกาลที่เก้าไปพลางก่อน
ที่ส่งพระราชทานให้แก่ข้าราชการทหารตำรวจพลเรือน

เพื่อเตือนสติมิให้ท้อถอยในการทำความดี
ขอบคุณครับ ก็เรียนเตือนไว้นะครับได้เปิดโอกาสให้แต่เรียนเตือนไว้ ตามข้อบังคับ